คือข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้มันมีสองประเด็นในข่าวเดียว
ประเด็นแรกก็คือฝ่ายปกครองของบุรีรำเนี่ยเขาไล่ล่าพ่อค้ายาเสพติด
แล้วก็มีการยิงประทะกันประเด็นที่สองเรื่องของความเชื่อ
คุณค่ะคนที่หนีตำรวจเนี่ยเป็นพ่อค้ายาเสพติดนะ
ตอนที่ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองเนี่ยเข้าไปยิงปะทะเนี่ยนะคะ
ยิงไปหลายนัดนะ กระสุนมันไปเข้าตามตัวตามลำตัวตามร่างกาย
สักประมาณห้านัด คุณรู้ไหมก๊อฟพี่เบิร์ต ครับ เข้าไหม
ไม่เข้าเออเขามีของขลังอยู่ในตัวเขานะฮะ
อะไรอะแต่กระสุนเนี่ยมันไปเข้าที่เท้าแล้วก็ขา
แต่ลำตัวไม่เข้านะคะเสื้อของคนร้ายเนี่ยเป็นรูพลุนเลยนะ
เนี่ยคุณผู้ชมดูนะคะกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นั่นแหละค่ะ
รถกระบะเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงอำเภอเมืองบุรีรำนะคะ
ขับตีคู่กับรถจอยอรถจักรยานยนต์ของหนุ่มต้องสงสัย
ที่เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามไล่ประกบเพื่อให้จอดระหว่างนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นสักประมาณ ห้าหก นัดค่ะ
ก็เป็นการยิงปะทะกันระหว่างสองฝ่ายคนร้ายสุดท้ายมอเตอร์ไซค์ล้มลงนะคะ
แล้วพยายามที่จะวิ่งหนีตำรวจวิ่งหนีฝ่ายปกครองค่ะ
ฝ่ายปกครองของอำเภอเมืองบุรีรำนะคะเขาไปวิ่งชาร์จตัวนะคะ
ที่สุดแล้วจับกลุ่มคนผู้คนร้ายคนนี้ได้นะคะชื่อว่านายเพียรพงศ์สุรินสมบูรณ์อายุสามสิบสองปี
ชื่อเล่นชื่อว่านายบัง นายบังเนี่ยเป็นชาวบ้านตำบลสแก่ซำ
อำเภอเมืองบุรีรำตอนที่ฝ่ายปกครองของบุรีรำเนี่ยเขาไปเจอ
ในบังคนนี้ถูกยิงที่ขากับที่เท้านะคะแล้วเราก็ไปดูว่าเอ๊ะ
เขามีของขลังอะไรที่ตัวเพราะตามลำตัวเนี่ย
ฝ่ายปกครองเข้าไปยิงเนี่ยทำไม ไม่มีรอยเลย
คือมีรอยเป็นแค่จ้ำอะค่ะทำไมกระสุนมันไม่เข้านะคะ
ปรากฏว่าคุณดูนะมีอะไรบ้าง ตะกรุดห่อผ้ายันสีแดง
เห็นแล้วแขวนอยู่ที่คอยังไม่หมดพี่เบิร์ตครับ
มีสร้อยพระอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะคะ กระสุนเนี่ยมันไปเข้าที่เท้ากับที่ขาเท่านั้นนะคะ
เขาก็เลยเชื่อว่านี่แหละสองสิ่งนี้น่าจะคุ้มครองเขานะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ยังไปยึดปืนขนาดเก้ามมได้หนึ่งกระบอก
แล้วก็รถจักรยานยนต์ของคนร้ายด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ถูกยิงเหมือนกัน
แต่ว่าถูกยิงที่กระจกหน้ารถแตกได้รับความเสียหาย
ส่วนฝ่ายปกครองเนี่ยไม่ได้รับอันตรายนะคะ
นายถนนเมนไทยสงฆ์ประหลัดอำเภอเมืองบุรีรำบอกว่า
พบข้อมูลว่าผู้ต้องสงสัยคือค้ายาเสพติด
ก็เลยแกะรอยแกะรอยพร้อมกับกำลังอาสาสมัครรักษาดินแดน
ประมาณสิบนายจนไปพบว่านายบังคนนี้
นั่งอยู่ริมเขื่อนห้วยจราเข้มาก
เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเขาก็เลยแสดงตัวขอตรวจค้น
แต่นายบังเนี่ยกลับขับรถหนีนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ถ้าไม่ผิดแล้วจะหนีทำไม
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยขับรถไล่ตามไปค่ะ
เป็นจังหวะที่นายบังกลับชักปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่

พอรถของนายบังล้มลงค่ะ
คราวนั้นแหละก็เลยถูกรวบตัวนะคะ
ปะทะกันเกิดขึ้นสักประมาณห้านาทีได้นะคะ
ผลจากการปะทะกันนอกจากคนร้ายได้รับบาดเจ็บ
รถของเจ้าหน้าที่ได้รับความเสียหายแล้วนะคะ
ร้านชำของชาวบ้านก็ได้รับความเสียหายด้วย
กระสุนจากการประทะกันนี่ค่ะคุณผู้ชม
มันไปเจาะประตูแล้วก็ถูกตู้เย็นของร้านชำนะคะ

ที่แม่ค้าร้านนี้เขาไม่ได้รับบาดเจ็บ
เพราะเธอบอกว่าโชคดีมาก
ตัดสินใจปิดร้านเร็วกว่าปกติ

ก็ได้ยินเสียงปืนการปะทะเกิดขึ้นนะคะ

ตำรวจนำตัวไปตรวจปัสสาวะพบว่าเป็นสีม่วงค่ะ
ก็เลยถูกแจ้งข้อกล่าวหาเรื่องของพรบยาเสพติด
แล้วก็ต่อสู้ขัดขืนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานค่ะ